มาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่อย่างเปิ้ลไอรินนะคะ

ที่เป็นการสะท้อนเรื่องราวชีวิตรักของเหล่าทหารในจังหวัดชายแดนภาคใต้
งานนี้เธอทั้งทุ่มทุนสร้างแล้วก็ควบคุมการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเอง

สำหรับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่เปิ้ลไอรินนะคะ
รับหน้าที่นักร้องลูกทุ่งแบบเต็มตัวเลย
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า

โดยนอกจากจะรับหน้าที่นักร้องถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเสียงเพลงแล้ว
ยังนั่งแท่นควบคุมการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอทุกขั้นตอน
ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งกับชายชาติทหาร
ที่ต้องทำหน้าที่รับใช้ชาติในจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยใช้เวลาในการถ่ายทำนานกว่า หก เดือนด้วยกัน
อีกทั้งยังใช้กับระเบิดและอาวุธในการรบที่เป็นของจริง
เพื่อเป็นการสะท้อนความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อประเทศชาติค่ะ
จะมอบให้กับมูลนิธิครอบครัวทหารผ่านศึก
เพื่อเป็นทุนในการช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
อกจากนี้ลูกทุ่งสาวก็ได้เผยถึงสถานะของหัวใจตอนนี้ที่ยังโสดสนิท
และถึงแม้จะรู้สึกเหงาอยู่บ้าง

ขอทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานก่อนค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ทำเพลงมาเพลงนี้ยากที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่ามีฉากรบด้วยก็ต้องไปอยู่ในป่าด้วย
แล้วก็เปิ้ลเองมอบรายได้ที่สำคัญนะคะ
ให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะ
เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงที่มีความรักนะคะกับ ทหารนะคะ
มีหัวหน้าครอบครัวเป็นทหารผ่านศึก
ซึ่งไปรบในแดนภาคใต้นะคะ
และสุดท้ายก็ต้องสูญเสียคนที่เธอรักที่สุดไปนะคะ

แต่รับรองว่าไม่ได้ดราม่าไม่ได้เศร้าอย่างที่คิด
เพราะว่าตอนจบสนุกแล้วก็หักมุมมากเลยค่ะ
ก็มีแวบเหงาเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าตัวเองไม่ใช่

ผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วแล้วเราเป็นคนไม่ค่อยให้ความรักมีอิทธิพลกับชีวิตเยอะมากนักอยู่แล้วอะค่ะ
ยังมีอะไรต่างที่ต้องทำอีกตั้งเยอะมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องรักเอาไว้ท้ายเลยละกัน